ตอนประมาณตีสองของวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
พนักงานอบตถูกโจวัยสิบเจ็ดคือขับเก๋งมาประกบแล้วก็ยิงจนเสียชีวิต
ทีนี้ความคืบหน้าค่ะตำรวจปิดจ๊อปคดีนี้ได้แล้ว
หลังจากที่มีการขอสารออกหมายจับแล้วก็บุกไปถึงบ้าน
ท้ายที่สุดโจวัยสิบเจ็ดที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ขอมอบตัว
เรื่องนี้ค่ะผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายวีรยุทธ์หรือว่าแม็กซ์สมบันอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหมากเขียบที่จังหวัดศรีสะเกด
ถูกยิงหนึ่งนัดแล้วกระสุนเข้าที่ไหล่ขวาทะลุอกซ้าย
เสียชีวิตเมื่อตอนประมาณตีสองของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนราชการรถไฟสามที่อำเภอเมืองศรีสะเกด
ทีนี้โดนยิงเนี่ยถูกยิงขณะที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนซ้อนสามกันมา
แล้วผู้ตายนายวิรยุทธ์นั่งอยู่หลังสุดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงหน้าร้านข้าวแกงค่ะที่ถนนราชการรถไฟ
ส่วนคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะคือนายสุวรรณขันทเสนอายุ ยี่สิบหก ปี
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าไม่เคยรู้จักเลยกับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วยืนยันด้วยว่าไม่ใช่คู่อริกัน
ล่าสุดความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้า
ผู้กำกับการสพเมืองศรีสะเกษบอกว่าหลังจากที่ เกิดเหตุ
ตำรวจก็มีการบูรณาการกำลังกันทั้งชุดสืบสวนชุดปราบปรามจราจรทั้งหมดเลยค่ะ
จนรู้ว่าคนที่ก่อเหตุคือเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
หลังจากนั้นก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ในฐานความผิดก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรทีนี้ พอได้หมายสารมาแล้ว

จนท้ายที่สุดเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีก็ได้มอบตัวนะคะ เบื้องต้นก็รับสารภาพค่ะ ว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคน ชื่อเล่นเนี่ยชื่อในบิ๊ก แล้วเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยเป็นคนขับรถ ส่วนในบิ๊กนั่งอยู่ที่เบาะหน้าด้านซ้าย นั่งคู่กับคนขับ แล้วในบิ๊กเนี่ยแหละเป็นคนใช้อาวุธปืน ยิงผู้ตาย สาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้มาจากอะไร มาจากการที่ข
ไม่พอใจกัน ทีนี้ก็เลยไปเอาปืนที่บ้านเนี่ยมาเตรียมไว้ หลังจากนั้นเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีก็ไปรับนายบิ๊กมาช่วยกันก่อเหตุนะคะ ส่วนทางด้านแม่ของผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าแม่เนี่ยเลี้ยงลูก สาม คนมาคนเดียว ส่วนลูกคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อยจะพูดจาอะไร และที่ผ่านมาแม่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าลูกเนี่ยมีอาวุธปืน

ตัวลูกชายที่เป็นพนักงานอบตที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะไม่เคยขัดแย้งกับใครแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับกุมตัวคนร้ายทั้งหมดมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดด้วยนะคะ ครับ